ช่วงนี้พาคุณผู้ชมมาอัปเดตอาการป่วยของคุณสรพงษ์ชาตรีหน่อยครับ
ก่อนหน้านี้ข่าวว่าเป็นมะเร็งสมอง

สุดลูกสาวอัปเดตอาการว่าคุณพ่อหน้าตาสดใสมากขึ้น

แฟนละครก็น่าจะสบายใจได้ปลอกหนึ่ง
นี่เขาก็โพสต์ขอบคุณทุกความห่วงใยล้นหลามที่ส่งมาให้คุณพ่อนะ
คุณพ่อกำลังใจดีมากหน้าตาสดใสแรงเยอะเหมือนเคย
ชอบกินกับข้าวสมัยเด็กที่คุณป้าทำไปให้
และกระยาศาสตร์ของโปรดที่ขวัญเอาไป
ฝากส่งกำลังใจให้คุณพ่อหายไวด้วยนะคะนี่ครับ
น้องขวัญพิมพ์อับศรเทียมเสวดนะฮะลูกสาวของคุณสรพงษ์ชาตรี
ก็มีการโพสต์อัปเดตอาการแบบนี้นะครับนะหลายคนก็น่าจะสบายใจขึ้นมาเปราะหนึ่ง
แล้วมีคนวงการบันเทิงรุ่นเล็กรุ่นใหญ่
ส่งกำลังใจให้พี่เอกหลายคนเรียกพี่เอกเนอะพี่เอกสรพงศ์
ไม่ว่าจะเป็นคุณฮันนี่พัดศรคุณเมฆจุติคุณเกรทพระสิตาคุณแอมพิรวัต
ก็ส่งกำลังใจเข้าไปคอมเมนต์กันเยอะแยะมากมาย
รวมทั้งนักแสดงเจ้าบทบาทคุณกวางกมลชนก
จริงคุณกวางเพิ่งจะผ่าตัดมดลูกที่รังไข่ไปหมาดเลยนะ
ตัดกันไปแล้วก็ตัวเองก็ยังส่งกำลังใจไปให้พี่เอกด้วย
แล้วก็เล่าถึงความประทับใจที่สมัยแสดงละครเรื่องของแผลเก่า
จำได้ใช่ไหมเล่นแผลเก่าร่วมกับพี่เอกสรพงษ์ชาตรี
บนเวทีมีการมอบรางวัลศิลปินแห่งชาติรู้สึกเป็นเกียรติมาก
ไม่คิดว่าครั้งหนึ่งจะเคยร่วมงานกับพระเอกอันดับหนึ่งของเมืองไทยตลอดการแบบนี้
พร้อมกับภาวนาขอให้พระคุ้มครองพี่เอกให้ดีวันดีคืน
แล้วก็ภาวนาขอให้ปฏิหารมีจริงให้พี่เอกหายดี
สุขภาพแข็งแรงเร็ววันแล้วก็กลับมาสร้างผลงานให้กับคนได้ติดตามกันต่อ
ค่ะ ค่ะ เอาใจช่วยเหมือนกันนะฮะพี่เอกครับ